ที่หนึ่งระเบิดเหมือนกันคุณนัทพงศ์ระยองค่ะ
ใครจะคิดว่าระยองจะเจอระเบิดกลางเมืองนะคะ
กลางถนนเลยค่ะระเบิดขึ้นมาตูมเดียวค่ะ
ปรากฏว่าเป็นแปดลูกด้วยกันนะคะ
ระเบิดอันนี้เนี่ยมีอนุภาพร้ายแรงเป็นระเบิดแสวงเครื่องค่ะ
คาดว่าเป็นการนำมาถล่มคู่อริ
แต่ว่าพลาดเอามาแล้วพลาดทำตกก่อนก็เลยเกิดระเบิดขึ้นค่ะ

ป้องกันเนี่ยมันกระเด็นขึ้นสู่ท้องฟ้าสูงเลยอะนะคะแล้วก็ตกลงมานะคะเช้าวันนี้ค่ะชุดเก็บกู้ระเบิดหรือว่า อี โอ ดี ตำรวจภูธรจังหวัดระยองก็ไปเก็บกู้วัตถุระเบิดที่ตกอยู่บนถนนสายเชิงเนินชากบก
ตำบลตาขันอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
เพราะว่าเมื่อกลางดึกชาวบ้านเขาแจ้งมา
บอกมีเสียงระเบิดดังสนั่นเลยค่ะ
ตอนที่นอนหลับก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา
ออกจากบ้านมาดูก็พบวัตถุระเบิดแบบนี้ค่ะ

โอ้โหก็ต้องรีบแจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบนะคะ
บอกว่าตรวจสอบเบื้องต้นเป็นระเบิดเก้าลูกค่ะ
ที่ระเบิดเมื่อคืนหนึ่งลูกก็เหลืออีกแปดลูก
แล้วก็ยังพบว่ามีร่องรอยความเสียหายจากระเบิด
จนพื้นถนนปูนซีเมนเป็นรอยแตกแบบนี้ค่ะ
นี่คืออนุภาพของระเบิดหนึ่งลูกนะคะ
ระเบิดนี้เป็นระเบิดแบบแสวงเครื่อง
ทำขึ้นโดยผู้ที่มีความรู้และเชี่ยวชาญเรื่องการทำระเบิด
แล้วถือว่าเป็นระเบิดแสวงเครื่องเนี่ยใหญ่มากเท่าที่เคยพบนะคะ
มีความยาวกว่าสามนิ้วกว้างเกือบสองนิ้ว
ข้างในเป็นเศษเหล็กอยู่จำนวนมากเลยนะคะ
จุดระเบิดด้วยการเสียดสีจากดินดำหรือกระแทกหรือกระทบกับพื้น

อนุภาพการทำลายในรัศมีไกลเป็นสิบเมตรเลยทีเดียวค่ะ
ถ้าถูกคนถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยค่ะ
อันตรายนะครับผู้กองครับระเบิด

อันนี้ถึงชีวิตเพราะว่า เด็กที่ถูกระเบิดอย่างเงี้ยมาเนี่ย

เอาตะปูใส่แล้วใส่กระเป๋าเสื้อแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์เขย่า

ตอนนี้ของระยองเรากำลังกำลังฮิตประเภทนี้กำลังฮิตนะครับ
แต่อันนี้ที่ผมเจอเก้าลูกเนี่ยลูกมันโต มันไม่เล็ก
โอ้โหเนี่ยค่ะแล้วมันมาหล่นอยู่บนถนนแบบง่ายแบบนี้ได้ยังไง นะคะ ครับ
พลตำรวจตรีวราเวชชาพินันภูมิคับการตำรวจภูทรจังหวัดระยอง
บอกว่าตอนนี้ก็ต้องให้ชุดสืบสวนไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วค่ะ
ไปสอบปากคำพยานใกล้จุดเกิดเหตุไปดูเบาะแสของคนก่อเหตุนะคะ
แต่แนวทางสืบสวนสอบสวนเนี่ยพบว่าระเบิดที่พบ
ตกอยู่บนถนนและพงหญ้าข้างทางสาเหตุยังสรุปไม่ได้แน่ชัด
ตำรวจคาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่ทะเลาะกันแล้วก็ทำระเบิดเนี่ยตกจากรถ
โอ้โหง่ายแบบนี้เลยนะคะ
พกกันได้ด้วยฮะระเบิดแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวก็จะต้องขยายผลไปที่กลุ่มทำระเบิดค่ะ
ติดตามตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ทำระเบิดตกเนี่ยมาสอบสวนดำเนินคดีต่อไปค่ะ